คุณผู้ชมต่อกันเลยค่ะคลิปนี้เป็นคลิปเหตุระทึกค่ะ
แป๊บเดียวเท่านั้นแหละคนดูกว่า สี่ ล้านวิวนะคะ แค่ แปด ชั่วโมง
เป็นเหตุการณ์ระทึกที่ผู้ชายคนนึงเขาเดินเข้าไปในบ่อจราเข้

แต่ว่าการจะไปหยิบไข่จราเข้เนี่ยถามว่ามันง่ายไหม
ไม่ง่ายนะคะไม่ง่ายยังไงเอาไปดูคลิปเลยค่ะ จระเข้บ่อเดี่ยวนะครับ
มันไข่ทุกคน มันไข่ครับ นี่ มันไข่ครับผมผมต้องเออ เก็บ
นะไอ้ไข่พวกนี้ไม่มีเชื้อนะครับไม่มี
นะไม่ได้รับการผสมพันธุ์นะครับผม
ต้องเก็บออกนะไม่สามารถถอดได้ ไว้ไว้ไว้ไว้ ไข่ตกน้ำไข่ตกน้ำในน้ำก็มีอ้ายตกหมดแล้ว ตกหมดแล้ว ในน้ำมีในน้ำมี ไข่นี่ก็แตกทุกคน อ้ายเก็บยังไงในในน้ำ

อ้าว

แล้วแล้วแล้วกูจะเอาอะไรเก็บ

เหมือนคนในคลิปนี่แหละยังหัวเราะออกทั้งที่ตัวเขาก็สะดุ้งเหมือนกัน
แล้วทุกคนก็สะดุ้งไปตามตามกันแล้วค่ะเพราะว่าจราเข้เนี่ยไปไล่งับที่โกยขยะอันเนี้ย
เป็นคลิปเหตุการณ์ระทึกนะคะเกิดขึ้นในฟาร์มจระเข้ที่จังหวัดลำพูน
ขณะที่หนุ่มคนนี้ค่ะเขาเดินสำรวจจราเข้ที่เขาเลี้ยงเอาไว้ในบ่อแบบเดี่ยว
แล้วก็ไปเจออยู่บ่อนึงบ่อนี้ แม่จระเข้วางไข่ไว้สองฟอง
เขาก็เลยไปหาอุปกรณ์ใกล้มือที่สุดจนได้ที่ตักขยะมาดัดแปลง
นำมาตักไข่จราเข้แต่ไม่ง่ายอะนะคะไม่ง่ายอย่างที่คิด
เพราะว่าแม่เขาห่วงไข่ค่ะทำร้ายที่ตักขยะจนพังเลยนะคะ
เนี่ยพังหลุดไปเลยใช่ไหมเนี่ย ชาวเน็ตไปชมคลิปนี้ล้นหลามค่ะ
เกือบสี่ล้านครั้งเลยทีเดียวค่ะ โอ้ น่ากลัวนะคะ ค่ะ
มีคนสะดุ้งแบบเราสี่ล้านคนเหมือนกัน
ยังคิดแทนเขาไม่ออกว่าแล้วจะเก็บยังไง
ทั้งไข่ทั้งที่ตักขยะที่มันตกลงไป

โอ้ตกใจขวัญเอ้ยขวัญมาเรียกขวัญกันหน่อยละกัน